คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะเจ้าหน้าที่ได้ไปจับกลุ่ม
ผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่นะคะแต่เขาเนี่ยเขาบอกว่า
เขาเป็นเซียนพระฉายาคือเพชรยอดดอย
แต่ไปไปมามาจากการตรวจสอบเนี่ยโอ้โห
เป็นคนบงการค้ายาเสพติดรายใหญ่
จากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยทรัพย์สินมูลค่า
สามสิบกว่าล้านบาทเลยค่ะเช้าวันนี้ค่ะตำรวจชุดสืบสวนภูทรภาคห้า
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ปปศภาคห้าส่วนที่กำลังไปจับกลุ่ม
นายโสดพนรัฐอายุสี่สิบปีเป็นชาวเขาเผ่าลีซอ
เป็นเซียนพระชื่อดังเจ้าของฉายาเพชรยอดดอย
ไปจับได้ที่บ้านเลขที่ เก้าสิบเก้าทับสามศูนย์สี่ อยู่ในอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่
ตามหมายจับศาลจังหวัดนาทวีนะคะหมายจับลงวันที่สิบเมษายนปีนี้แหละค่ะ
ข้อหาคือสมคบโดยตกลงกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด
และได้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดเพราะเหตุที่ได้มีการสมคบกัน
อันนี้คือข้อหานะคะครับจับวันนี้ตอนเช้า
เจ้าหน้าที่ปิดล้อมอยู่นานพอสมควรแล้วค่ะก่อนที่ในโสดจะออกมาเปิดประตูให้จับอะ
พอตรวจค้นในบ้านนะคะมีรถกระบะสีขาวทะเบียนงองูนอหนูสี่สี่สี่สองเชียงใหม่
ทะเบียนงองูพอพานเจ็ดแปดห้าศูนย์เชียงใหม่
รถจักรยานยนต์อีกสี่คันนะคะ

เงินในบัญชีอีกหกล้านบาท

ไก่ชนราคาแพงอีกสองตัว

ปืนยาวสองกระบอกปืนสั้นหนึ่งกระบอกกระสุนอีกเป็นร้อย

อย่างที่บอกว่าทรัพย์สินเยอะรวมแล้วสามสิบกว่าล้านนะคะ

ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้าบอกว่า
การจับกลุ่มครั้งนี้ขยายผลจากการจับเครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่

สืบสวนพบว่ายาถูกลำเลียงมาจากภาคเหนือ
เฮโรอีนแล้วก็ยาบ้าใช้สงขลาเป็นที่พักยา
แล้วใช้รถบัสนำเที่ยวในการขนยา
คนสั่งการก็คือในโสดนี่แหละ
พฤติกรรมเบื้องหน้าของในโสดเนี่ยจะทำตัวเป็นเซียนพระ

ก็เหมือนกับเป็นการฟอกเงินไปในตัวด้วยนะครับ
ทรัพย์สินที่ยึดได้ยังมีทรัพย์สินอื่นอีกนะครับ

ร้านขายพระที่เป็นชื่อของคนอื่นก็มี

เดี๋ยวจะขยายผลไปอายัดทรัพย์สินต่อไป
ตัวในโสดเนี่ยบอกนะฮะบอกกับตำรวจชุดจับกลุ่มว่าตอนแรก

คือปืนกับกระสุนที่เจอเนี่ยกระสุนนี่เป็นร้อยนัดเนี่ยนะ
โสดบอกว่าฝึกยิงมาอย่างดีแล้ว ก็มีปืนติดตัวตลอดเวลาเพราะว่าเคยถูกลอบยิงปางตายมาแล้วครั้งหนึ่งนะทีแรกตั้งใจจะสู้ตายอยู่เหมือนกัน แต่เห็นว่าเจ้าหน้าที่มาเยอะเหลือเกิน ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ